มาจ้าได้เวลาไปตลาดกันแล้วนะคะ
เลยค่ะเริ่มต้นกันที่ราคาหมูเนื้อแดงนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ยังคงอยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะคะ
มาต่อกันที่ความหวานของผลไม้
นี่ผลไม้หน้าร้อนน่ากินหลายอย่าง
อย่างแตงโมจินตรา ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
มะม่วงน้ำดอกไม้สุกห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส้มโชกุ่นห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
และเงาะโรงเรียน เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ

ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเช็คราคาสินค้ากันต่อ
ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะ